นักแสดงหนุ่มร่างใหญ่อย่างพี่โน๊ตวัชรบูลกันบ้างดีกว่านะคะ
นอกจากงานแสดงเนี่ยตัวพี่โน๊ตเองนะคะ
ยังทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์ป่ามาเกือบยี่สิบปีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เหตุเพราะว่าเป็นสายลุยคือรักธรรมชาติชอบเดินป่า
ยิ่งล่าสุดเนี่ยได้เห็นข่าวช้างตกเหวตายกว่าสิบเชือก
เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าสะเทือนใจนะรวมไปถึงนกเงือกพันหายาก
ที่โดนล่าเอาปากไปขายในตลาดมืดคือตัดเอาปากเขาไปขายอะคุณ
เขาก็เลยวอนสังคมไทยหยุดห้ำหั่นธรรมชาติสักทีค่ะ
แต่ว่าครั้งนี้ช้างตายเยอะสิบเอ็ดตัว
ผมว่าสักพักเนี่ยทางกรมก็คงจะมีแบบมาตรการที่ที่ชัดเจนว่าว่าจะทำยังไงต่อ
คือสุดท้ายเราก็ต้องรู้ว่าอุทยานแห่งชาติมันไม่ใช่แค่หน้าที่
แค่เป็นที่ท่องเที่ยวของคนอย่างเดียวมันเป็นที่ที่ให้ อนุรักษ์สัตว์ป่า
จากนกชนหินไหมมันเป็นนกเงือกชนิดหนึ่งที่อยู่ในภาคใต้ของคนไทย
ตอนหลังเนี่ยมันน่าสงสารตรงที่ว่าหัวกระโหลกของมันแคส
ส่วนที่มันเป็น โค้งข้างหน้าเหนือเหนือเหนือจะงอยปากมันอะ
คนมักจะล่ามันเพื่อเอาตรงนี้ไปแกะสลักเอาไปขายในตลาดมืด
เพราะมันใกล้ศูนย์พันแล้วครับมันประชากรในเมืองไทยมันเหลือไม่เยอะ
ก็พยายามเขียนเล่าเรื่องพวกนี้ลงไอจีลงเฟซบุ๊ค

ก็คิดว่าดีคิดว่าเป็นเรื่องที่เราก็ช่วยช่วยกัน